ผู้หญิงคนนี้ปกติเธอข้ามไปมาเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วเธอน่ะขาอ่อนแรงก็ไม่ได้เดินเหินได้คล่องเหมือนคนทั่วไป
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเดินมาแล้วมาพักตรงเกาะกลาง
เผลอจับเสาไฟฟ้าแล้วมันไฟรั่วคุณผู้ชม
เหลอจับดับกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ

หน่วยงานล่ะหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ
เสาไฟนี้มันมีไฟรั่วจริงต้องมาดูแลนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมาเลยค่ะ
เกาะกลางถนนปฐุมเสนาอยู่ที่สามโคกปฐุมธานี
แล้วตำรวจสพสามโคกเนี่ยก็ไปเจอศพของนางสาววิไลเทพศาล
อายุสี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่ตรงเกาะกลางค่ะ
สีชมพูที่เห็นนั่นเป็นผ้าถุงลายดอกสีชมพูนะคะ
แล้วก็ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวสลับน้ำเงิน
มือขวาเนี่ยมีร่องรอยโดนไฟดูด
แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ขวดหนึ่งยังไม่ได้เปิดเลยนะ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามโคกมาตรวจสอบ
คุณเชื่อไหมตอนที่เขาตรวจอยากรู้ไฟมันยังรั่วอยู่ไหม

กาวลงดินไม่พอ เต็มมันนี่ ใช่แล้วกาวมันแล้วกาวมันลงดิน นี่ไงมันเต็มเต็มเลยเนี่ย นี่ไงมวล เนี่ยมันออกเนี่ยถ้าเกี่ยวนี่มาดับเลย พี่กระดูกกระดูกไปเลย คือเห็นชัดๆแบบยังไม่ได้เคลื่อนย้ายศพเลยนะ
เห็นไหมว่าไฟมันรั่วอยู่นั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็ทำให้มีคนเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

ก็บอกว่านางสาววิไลเนี่ยเธอมีอาการขาอ่อนแรงเธอเดินผิดปกติ
ทีนี้ตอนประมาณตีห้า๓๐ที่ผ่านมา
เธอก็เดินข้ามถนนมามาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
ซึ่งจริงคุณวิไลคนตายเขาเดินไปเดินมา
มาซื้อของเป็นประจำเหมือนกันนะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะ
พอเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
แล้วพอซื้อเสร็จปั๊บเอาจะเดินข้ามกลับมา
มาจับตรงเสาไฟเนี่ยแล้วเธอร้องโอ๊ยหลังจากนั้นค่ะ

ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจสิแล้วก็รีบมาช่วยเหลือนะคะ
มันไม่ทันแล้วไงทีนี้พอญาติมาถึงเนี่ยก็ตกใจ
แล้วก็พยายามถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับตัวนางสาววิไลตำรวจก็ตรวจสอบนะคะ
เดี๋ยวต้องดูนะเสาไฟตรงนี้หน่วยงานไหนดูแล
การซ่อมบำรุงการตรวจตามีไหม

แล้วก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายต่อไปด้วย
ครับก็เตือนภัยกันไว้นะฮะ